มาดูเรื่องที่ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเขาบอกว่า
เขาเสียหายค่ะเพราะว่าผู้ป่วยเข้าใจผิดว่าเขาไม่รับรักษา
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยติดโควิดแล้วก็มีการไปโพสต์ลงในเพจดังประจำจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องมีการพูดถึงเรื่องของข้อเท็จจริงนะคะกรณีที่เพจดังของฉะเชิงเทรา
โพสต์ข้อความค่ะบอกว่าเมื่อตอนสามทุ่มแม่กอดลูกร้องไห้หน้าโรงพยาบาล
ขอร้องให้ช่วยรักษาลูกอายุสองขวบไข้สูงแต่ว่าโรงพยาบาลนี้ไม่รับ
ก็เลยต้องย้ายเด็กไปที่โรงพยาบาลบางคล้าเนี่ยค่ะพอข้อความนี้ขึ้นไปเนี่ยนะคะ
เพจนี้บอกว่าให้เหตุผลว่าที่โรงพยาบาลไม่รับอ้างว่าเป็นเพราะว่าแม่ของเด็กเนี่ยติดโควิด สิบเก้า
ล่าสุดทางโรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเซาก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะ
ปฏิเสธกรณีที่ มีการปฏิเสธรับเคสเด็กเมื่อคืน
ซึ่งเขาบอกว่าโรงพยาบาลได้รับความเสียหายอย่างมากเพราะว่าเขาไปดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ปรากฏว่าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่มีการว่ามีคนไข้มากอดกันร้องไห้หน้าโรงพยาบาลต่อหน้ารปภ.
แล้วก็ยืนยันว่านี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ใช้ได้ทุกจุดนะคะ
ขณะที่ผู้สื่อข่าวไปที่โรงพยาบาลบางคล้านะคะที่แม่และเด็กเนี่ยอ้างว่าไปรักษาตัวที่นั่นนะคะ
ก็ไปสอบถามหาเด็กชายและแม่เด็กที่เข้ามารักษาตามที่มีการลงในเพจนะคะ
แต่ปรากฏว่าก็ไม่มีข้อมูลว่าเด็กชายและแม่เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะคะ
สอบถามโรงพยาบาลวิชาชีพชำนาญการก็บอกว่ามีโทรศัพท์จากพ่อของเด็กโทรมาถามว่าจะมาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
โรงพยาบาลก็บอกว่าเข้ามาได้นะคะซึ่งเขาก็จะมีระบบคัดกรองคลินิกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจไว้อยู่แล้ว
ล่าสุดนะคะไทยรัฐก็ได้ไปสอบถามนะคะ
พ่อของเด็กนะคะก็คือสามีของผู้หญิงคนที่ไปที่โรงพยาบาลนี่แหละค่ะ
เขาก็อธิบายแบบนี้ค่ะน่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าภรรยาของเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ
ก็ น่าจะเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันของเพจที่ไปโพสต์นะคะ
เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยชี้แจงแบบนี้ก็คือว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกว่าให้กลับไปกักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
แล้วก็แจ้งอสมในพื้นที่เพื่อให้แพทย์เข้ามาดูแลเพื่อลดการเคลื่อนที่ของผู้ป่วย
แล้วก็เป็นการลดการระบาดด้วยไม่ใช่ปฏิเสธค่ะ เราก็เลยไม่ได้ไปตอนแรก แต่พอดีลูกก็มันอาการดีขึ้นแล้ว ไข้ลดลงมาแล้วก็เลยว่าไม่ได้ไปไหน ไม่มีครับผมลูกจะมีอาการไข้ขึ้นสูงอย่างเดียว ไม่มีอาการไอไม่มีอาการอะไร เป็นมาประมาณสองวันครับวันนี้ เป็นมากี่วันแล้วครับ
วันที่สอง แต่ลูกสาวนี่คืออาการดีขึ้นแล้ว อะไรปกติแต่ลูกชายก็ยังจะ มีไข้อยู่ต้องเช็ดตัวต้องอะไรประมาณนี้
แต่คือว่าในภาพรวมวันนี้โอเคดีขึ้น